กลับมาพบกับศึกสุดที่รักศึกพิสูจน์ความรู้ใจสไตล์โรแมนติกผสมแอคชั่นแบบหวานมันเสียว
ผ่านไปแล้วกับสองศึกและในช่วงนี้เราก็ได้คู่รักคุณโป้งเหน่งและคุณหมู
มาพิสูจน์กำลังรักเพื่อลุ้นเงินล้านกับศึกรักต้องอุ้มครับ

กำหนดไว้หมดว่าใครใช้เท่าไหร่อะไรยังไง

ครับผม ดังนั้นผมถามพี่หมูดีกว่าครับว่าถ้าได้หนึ่งล้านบาทเอาไปทำอะไรดีครับ

เออไปทำบุญส่วนหนึ่ง
ดีมากที่เหลืออยู่ล่ะที่เหลืออยู่เราจะไปทำอะไรดี
เอาให้ลูกค่ะ ให้ลูกค่ะนะฮะ
ลูกเราแบ่งกันไปหลายคน

เราไปพบกับเครื่องพิสูจน์รัก กติกาศึกรักต้อง
ในรอบนี้กติกาพิเศษสำหรับคู่รักวัย ห้าสิบ อัพ

ทั้งคู่จะต้องยืนอยู่ในท่าประคองรัก
โดยฝ่ายชายจะต้องยืนเขย่งขาหนึ่งข้าง
พร้อมประสานมือไว้แก้มชิดกัน
ซึ่งมีสิทธิ์เลือกได้เพียงห้าแผ่นป้าย
จากทั้งหมดสิบแผ่นป้าย
แบ่งเป็นป้ายเงินรางวัลห้าแผ่นป้าย

หากเปิดได้ป้ายเงินรางวัลทั้งห้าแผ่นป้าย
ก็รับไปเลยหนึ่งล้านบาท
ถ้าเปิดได้ป้ายเวลาทั้งห้าแผ่นป้าย
และทำได้ครบตามเวลารวมทั้งหมด
รับไปเลยหนึ่งแสนบาท
หากขาของฝ่ายชายตกลงถึงพื้น
เกมจะจบและหยุดการแข่งขันทันที

ไม่ต้องอย่าพี่หนุ่งเหน่งไม่ต้องอุ้ม
ผมไปฝึกแบกกระสอบข้าวสารมา
ไม่ได้พี่มีลูกถึงหกคนด้วยกัน

ใช้วิชาพิเศษในการเอาหน้าเนี่ย

แล้วก็พี่โป้งเหน่งเนี่ยยกขาข้างหนึ่ง

มันจะไม่อยู่นะอันนี้มันจะโน้มคอเลยนะ
พร้อมนะฮะทุกคนพร้อม

เลือกเลย หนึ่งถึง
อยากได้เบอร์อะไรก่อนที่จะเปิดมา

เปิดป้ายแรกก็เจอเวลาซะแล้ว
แต่ว่าโอกาสยังให้ลุ้นเงินแสนกันอยู่นะ
เบอร์ต่อไปเบอร์อะไรดีครับพี่หมูครับ

ไม่ใช่เป็นเงินละ
คุณโป้งเหน่งกับคุณหมูก็พลาดรางวัลแจ็คพอตไปอย่างน่าเสียดาย
ตอนนี้ก็ต้องลุ้นให้ทั้งคู่เปิดได้แต่เงินรางวัลล่ะครับ

เงิน เงิน เงิน

อีกสองป้ายต้องหาเงินให้เจอครับพี่หมูครับ

เฮ้ยอย่าเร็วดิเร็วๆ เจ็ดค่ะ เบอร์เจ็ดครับข้างๆกับเบอร์แปดนะ
นี่ถ้าเป็นชิงหนึ่งแสนนี่เยอะเลยนะเนี่ย

เหลืออีกหนึ่งป้าย หนึ่งหมื่น บาทครับหาให้เจออยู่ที่ป้าย
หมายเลขอะไรดีครับ หมายเลขสอง หมายเลขสองครับ
บาทเงิน
เงินเงินฟับอย่างไม่ช้ำ
ผมให้อีกหนึ่งป้ายเพราะว่าตอนนี้จริงๆคุณน่าจะได้หนึ่งแสนบาทนะนะเนี่ยหนึ่ง ส
อันนี้มามาขัดเฉยตอนนี้มีอยู่หนึ่งหมื่นบาท
ให้อีกป้ายหนึ่งอะเงินอยู่ไหน

เบอร์หกนะฮะอันนี้เลยนะครับเงิน เงิน เงิน เงิน ฟังเออ
เหลืออีกสามสิบวินาทีครับอันนี้ได้เงินแล้ว สองหมื่น บาท

เวลามาถึงสี่ป้ายด้วยกันโอกาสได้หนึ่งแสนนี่เยอะมากเลยทีเดียวนะครับ

ที่เหลืออยู่ตรงนู้นคุณคิดว่าเบอร์อะไรเป็นเงินอีกครับ
ผมไม่ให้แล้วนะตอนนี้สะสมอยู่ สองหมื่น บาทเก็บไว้แล้ว
ให้เดาเล่น ๆ จนกว่าจะหมดเวลา

หมดเวลาเอาขาลงได้ครับ พี่คะ ตอน

มันมีหนึ่งหมื่นบาทออกมาแค่สองป้ายอีกสามป้ายที่เป็นเงินรางวัลที่คิดว่าเป็นเบอร์อะไรบ้าง

เบอร์สี่เบอร์สิบแล้วก็สุดท้าย

โอเคคูณที่ไหนโรงเรียนอะไรสี่ห้าสิบเนี่ย

เบอร์สี่เป็นเงินใช่ไหมหนึ่งสองสามฟับ

เบอร์ห้าเป็นเงินใช่ไหมหนึ่งสองสามวับ

เบอร์สิบเป็นเงินใช่ไหมหนึ่งสองสาม
ใช่ครับแน่นอนนะฮะเพราะว่าออกมาหมดแล้ว
และสุดท้ายครับหมายเลขเก้าของเราก็ต้องเป็น
เงินนี่ หนึ่งหมื่น บาทอยู่ตรงนี้นั่นเอง

ผมเห็นคุณอยู่ด้วยกันแล้วก็ค่อนข้างจะมีความสุขมาก
ผมอยากจะให้บอกสักนิดนึงว่าแนวคิดในการใช้ชีวิตคู่เนี่ย
มันทำยังไงถึงจะได้แบบมีความสุขแบบนี้
ผมคิดว่าความรักของผมเนี่ยเปรียบเสมือนน้ำแก้วหนึ่ง

เราต้องพยายามเติมความรักของเราให้เต็มแก้ว
ทุกๆวันทุกๆเดือนทุกๆปี
แบบนี้ให้ความรักคงที่อยู่ตลอดเวลา

ใครจะนึกอะความรักคือการเติมเต็ม

เยอะไหม

ไอ้นี่อยู่แล้วพี่เขาเป็นคนรักเราข้างเดียว

ดังนั้นเนี่ยเราก็โอเคอะไม่เป็นไร

สวยเลือกได้จริง

ขอบคุณนะครับพี่โป้งเหน่งขอบคุณครับพี่หมูครับ

ทุกวันเสาร์นะครับทางไทยรัฐทีวีแห่งนี้

ก่อนจากกันฝากกันนิดนึงนะครับ

พี่เป็นเสือคำราม

พี่คะ จ้า
จบลงไปแล้วกับศึกแห่งความรักของคู่รักตลกอาวุโสสองเพื่อนซี
ที่มาโชว์ความรู้ใจกันไปแล้ว
เสาร์หน้าพบกับตอนพิเศษ
รวมภาพความสนุกสนานของเหล่าคู่รักทั้งหลาย

ติดตามได้ในสัปดาห์หน้าครับ
สวัสดีครับ